สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ สวัสดีครับผมคุณมดดำคุณเหมียวครับผม สวัสดีคุณเชาเชาฮะ เดี๋ยวนี้เครื่องรางกองหางคุณแบบโอ้โหใหญ่ขึ้น
ให้ท่านผู้ชมนี้ใส่แล้วจ้ะก็ไม่ต้องไว้แล้วเพราะว่ามีกับตัวแล้วไม่
ช่วงราหู เอาเอาเอาฉันคุยเรื่องราหูอยู่เธอออกมาทำไม แล้วทำไมเข้าทางนี้ อ๋อเหรอเอาเอาจะไล่ลำนางจะไล่ลำอะ ฉันดูปุ๊บ
ฉันรู้เลย ยาย่าค่ะ ลองค่ะ ยาย่า อ๋อนึกว่าไกด์นำเที่ยวปางช้าง
เดี๋ยวก่อนเขาเปิดเพลงมาว่ะ แล้วก็นางบอกเปิดก็เดี๋ยวนี้พวกเราเปิดตัวไม่สำคัญ
เท่าแองจี้เปิดตัว ไม่เปิดไม่ได้หล่อนไปล่ำลำระหว่างที่ฉันอ่านข่าวดีกว่า ใช่
อยู่ในลมหายใจ เหมือนไหมคะเหมือนยาย่าไหมคะ
อย่าพูดให้เขาไม่สบายใจ เธออย่าพูดให้ยาย่าตกใจได้ไหมอะ
ทำไมอะ เดี๋ยวเอาคูปองไปให้นักท่องเที่ยวด้วยนะ
เหมือนอะไรนะควานช้างเหรอ เหมือนเหมือนไกด์เหมือนไกด์ที่ปางช้าง
เสียบดอกปีบหรือเปล่าถ้าเสียบดอกปีบเป็นกาสลอง
ถ้าเสียบแบบว่าสีทองนั่นก็เป็นนางสองปีบ

เป็นเครื่องเครื่องหัวเขา นี่ก็หา เรื่องให้ จริงๆเลยเนี่ย เป็น ได้สองแบบ
อีแม่จะมาอู้จะมาได้ อะอีสอง

น้องเลย น้องยังทำจะไอ้พี่ ไม่ต้องเลยมึง สงสัย ไม่

พี่แหม่มเขาให้หนังสือโฟโต้บุ๊กมาสีเล่ม
ทำขนาดนี้เลยเหรอ ทำขนาดนี้
ที่ให้โฟโต้บุ๊กมานะคะ น้องจะเก็บไว้นะคะ

แล้วก็เชิญจะเชิญคุณที่ดูละครไปซื้อหนังสือ
คุณแม่ละครดังมากมันตกคือสนุก

ใช่เป็นการกุศลนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ

ส่งไว้ท่านลูกหัวโกกระสลับ อืมนี่ เอ้ย

ว่างเล่นสักครึ่งชั่วโมงสิ เวลาเราเยอะ เยอะแยะมากมาย

ทุกตัวเลย ไม่นอนบ้างหรือเปล่าเรา
เกลียดเธอ แต่คุณลังลอง ฉันบอกแล้วฉัน เป็นไป

เดี๋ยวนี้ให้ส่งมาว่าแองจี้สวยแล้วเหรอ

เฮ้ยเฮ้ยดูแลพวกพี่ด้วย
จากน้องแพรวา ใช่ที่เขาไปประกาศในรายการโหนกระแสคุณแม่ของน้องแพร
ว่าน้องแองจี้สวยขนาดไหนส่งมาเยอะๆเลยค่ะ อืมอ้าวเงียบไปคุณแม่ ผีผ่าน
ฉันอึ้ง ฉันอึ้ง
ขึ้นเลยสองปีไม่มีเรื่อง ไม่มีการไต่ด่า ไม่มีไต่ไม่มีไต่ ไม่มีไต่ระดับ
กรธพีคเลยแหมนั่นเหมือนกันในแคว้นด้วย

ห้านาทีผ่านไปแองจี้บ้าบ้าบอ ที่หลังเราส่องที่จริงเอานาฬิกาขึ้นให้หน่อย ครับผม
แล้วดูว่าเวลาแองจี้บ้าเดี๋ยวฉันจะเพิ่มเวลาสักสิบนาที

งามขนาดแปลว่าสวยมาก

ยังไม่จบ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจว่าเป็นรายการการสลองนะคะ
เรามาดูข่าวแรกนี่ก็เรื่องของที่
คุณแม่น้องแพรวาเขาจะต้องเยียวยาผู้ที่รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตนะฮะ
ทั้งหมดเยอะมากเลยก็สี่สิบกว่าล้าน
ก็บอกว่าจะขายที่ขอให้มีคนใจบุญมาซื้อ
มีแล้วตอนนี้มีแล้วนะฮะมีแล้วมีเศรษฐีใจบุญเนี่ยติดต่อ
มาซื้อที่ดิน ยี่สิบเอ็ด ไร่ของครอบครัวแพรวาที่ปรานบุรีอำเภอสามร้อยยอด

พร้อมกับเตรียมจ่ายเงินพรุ่งนี้คือวันพุธนะฮะทีแรกก่อนนะ

เพราะต้องไปเช็คก่อนว่ามันรู้สึกว่าเขาบอกว่า
ไม่ใช่โฉนดเพิ่งออกใหม่อะไรอย่างนี้
ก็ต้องไปดูก่อนว่ามันติดอะไรหรือเปล่ามันเป็นโฉนดประเภทไหน

ถูกหรือจะไปเป็นหลักประกันอะไรก่อนหรือเปล่า

ก็สวยนะ ผืนกว้างมีภูเขาอยู่ข้างหลัง ที่สวยมาก โอ้โห
ล่าสุดก็มีเรื่องนายสมศักดิ์เทพสุธิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็แถลงว่า
วันนี้ได้เชิญศูนย์นิติศาสตร์
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มาพูดคุยทำความเข้าใจซึ่งมีความคิดเห็นไปในทางเดียวกัน
คือจะทำให้โจทย์ที่เหลืออยู่จำนวน ยี่สิบห้า ราย

พร้อมชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการบังคับคดี

ที่สารสั่งให้บังคับคดีไปยังจำเลยสี่ลาย
และในวันที่ หกถึงสิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา

อีกสามสิบวันในการเยียวยาก็ยังอยู่สิใช่ไหม
ซึ่งเร็วที่สุดก็คือ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม หรือช่วงเดือนสิงหาคม

ค่าเสียหายที่สารตัดสินนั้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท
ที่จำเลยต้องชำระรวมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี ห้าสาม
จนถึงเดือนกรกฎาเนี่ยเดือนนี้
รวมเป็นเงิน สี่สิบเอ็ด ล้าน และจะประวิงเวลาอีก

ซึ่งจะเป็นผลเสียต่อตัวจำเลยเองที่จะชำระดอกเบี้ย
หากมีผู้มาซื้อที่ดินก็สามารถเยียวยาให้กับโจทย์ได้เลย
ดังนั้นจำเลยยังอยู่ในกรอบของการเยียวยา

ยังมีการชดใช้ยังไม่มีการชดใช้ให้เจิดให้โจทย์
ตอนนี้ต้องเข้าสู่ขั้นตอนของสารที่ออกหมายจับ
ของกรมบังคับคดีมีการยึดทรัพย์มีการสืบทรัพย์ต่างนะฮะ
หากมีปัจจัยที่ทำให้เวลาตามขั้นตอนคลาดเคลื่อนนั้น
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต
คือเรื่องของเรื่องเราถ้าเราย้อนไปอีกทียังไง
น้องแพรวาได้มีโอกาสคุยกับเออโอเคละหลัง
ทางครอบครัวเขาบอกว่าจริงแล้วเมื่อคนเราเนี่ย
มันโตกันแล้วเมื่อก่อนโอเคอาจจะเป็นพี่น้องกัน
ถามว่าแพรวาเป็นอะไรกับนัทเทพก่อน
แพรวานี่คือพ่อคนเดียวกับนัทเทพ
แต่คือพ่อของคุณนัทเทพหัสดินนัทยาเนี่ย
เลิกกับแม่เป็นพ่อพ่อแพรวะพ่อแพรวะก็คือพ่อ
เสร็จแล้วพ่อของแพลวพ่อเดียวกันแต่คนละแม่เอาง่าย

นี่คอนโทรจะเครื่องออกมาแล้วนะฮะ
คอนโทรกำลังฟังฟังอยู่อะไรเสียงตกใจ เขาก็บอกว่า
จริงแล้วตอนแรกที่เขามีการชดเชยมาห้าแสนบาทนั้น
คือในบ้านที่เทพหัสดินเนี่ยเราจะเห็นว่า
บ้านของเทพหัสดินณอายุทยาใหญ่

ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้เคยรู้จักกันด้วยซ้ำไป

ต้าบาร์บี้จำได้ไหมนั่นก็เทพหัสดิน
พวกนายแบบก็เป็นเทพหัสดินกันหลายคน
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเทพหัสดินเนี่ยมันก็แตกแขนงกันไป
แต่ไอ้ห้าแสนที่ทำกองทุน
คือแต่ละครอบครัวเขาก็เอาเงินมาลงให้

บางคนอย่างแม่ของแม่ของดรท่านหนึ่ง

ผู้ช่วยศาสดาอาจารย์อีกคนนึงเป็น

ซึ่งตั้งแต่เขาบอกว่าเอาจริง
คุณลองคิดดูว่าถ้าลูกเขาตอนนี้อยู่ก็เป็นดรแล้ว

หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์นักวิชาการเนี่ยเท่าไหร่
ก็เลยเอามาชดใช้ตรงนั้นถามว่าครอบครัวเขานิ่งนอนใจไหม
เขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะฮะแต่เขาไม่มีเงิน
ในที่สุดแล้วโอเคล่ะเหมือนเขาแบ่งสมบัติกันเสร็จ
เขาก็ต้องมานั่งไล่ออกโฉนดกันใหม่โฉนดนี้เพิ่งเสร็จ
ก็เลยเอามาค้ำประกันเขาไม่ได้ไม่เคยคิดที่จะหนี
ส่วนตัวแพรวาที่บอกว่ามีคนบอกว่าแพรวาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนั้นน่ะ
เขาบอกว่านางหนักกว่าซึมเศร้าอีกนะฮะบางครั้งเหม่อลอย
อันนี้คือคนในคนที่อยู่บางครั้งคือหนักแล้วอะคือเอาจริงคือหนัก
คือแบบว่า ยิ่งกว่ายิ่งกว่าอารมณ์ซึมเศร้าคือฉันก็เข้าใจว่าเหตุการณ์สะเทือนใจต่อเขา

ฉบับแรกก็คือที่ดินตรงบ้านเทพหัสดินนาธยา
นั้นน่ะก็คือเป็นบ้านของเทพหัสดินหนึ่งแล้วสองแต่เขาก็คือจาก
แปลงใหญ่ๆลูกเขามีหลายคนเขาก็เลยแบ่งไปไปเป็นแปลงแปลงแปลงแปลงแปลงไป ส่วน
อีกที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นที่ดินที่เขาแบ่งไอ้ตรงนี้แหละ ก็ โอเค
ปรากฏมีการซื้อขายกันแล้วก็หลังจากนี้เขาคงจะเอาเงินไปเยียว
เดือนก็จะครบเท่ากับสิบปีอะพี่ อีกหกเดือนอีกหกเดือนหรือ
เสียหายผู้เสียชีวิตเนี่ยเรียกเป็นร้อยแต่ว่าสารตัดสินมาไม่ถึง ก็ตอนแรก
ทางนี้ก็เลยเขาก็เลยเขาก็จะบอกว่าเขายังจ่ายไม่ได้เพราะยังไม่ถึงที่สุด
ในขณะเดียวกันเขาก็ออกมาพูดตลอดเหมือนกันว่า
ไม่ใช่แพรวาทั้งหมด

เพราะฉะนั้นอย่างตัวเองเนี่ยมีพี่สาวคือพี่พึ่งศิริยศอย่างนี้
พี่พึ่งก็แบบว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ทุกคนนิ่งนอนใจแต่ครอบครัวใครครอบครัวมันไปแล้ว

แล้วก็หมายถึงว่ามันก็ต้องเขาก็บอกว่า
ทุกคนก็พยายามจะไปถามว่าเฮ้ยจะชดใช้ยังไง
เขาไม่ได้เคยนิ่งนอนใจแต่ปรากฏว่าเราก็ต้องยอมรับพี่
เงินอะสิบล้านเอาเงินล้านหนึ่งทุกวันนี้
คนเรามีที่แต่ที่มันไม่ได้จะขายได้ในแบบ วันสองวัน ใช่ ถูก
แล้วก็ยังมีผู้รอดชีวิตมารวมแล้วสิบสามคน

เคยได้เงินชดเชยจากใครบ้าง อืม

กับประกันรถยนต์ที่เอามาชน
โอเค นั่นแหละเป็นเงินที่เขารักษาตัวเองมา
บางคนอยู่โรงพยาบาลมาเป็นเดือนด้วยซ้ำไป

ไม่ใช่จากทางจำเลย

แต่ปีนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่ปวชเนี่ย
ซ้อมน้องปีหนึ่งตายครับ
ให้การปฏิเสธทุกข้อเก่าหา
วันนี้ตำรวจส่งฝากขังค้านประกันแล้วด้วยนะฮะ
เรื่องนี้รองสารวัตรสอบสวนสนโคครามเนี่ย
รุดไปที่ บ้านที่ที่เหตุ

อยู่ที่รามอินทาหกสิบสองตรงแยกยี่สิบสอง
แขวงรามอินทาเขตคันนายาวกรุงเทพนะฮะขอ

ทราบว่านายเอเนี่ยอายุเพิ่งสิบหกปีเอง
นักศึกษาปวชชั้นปีที่สองแผนกช่างก่อสร้าง

ถูกรุ่นพี่สถาบันเดียวกันชั้นปวสปีหนึ่ง
ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานี
ต่อมานายแมนขอนี่คือนามสมมุตินะฮะ

รุ่นพี่ที่ลงมือทำร้ายร่างกายของนายเอจนเสียชีวิต
พร้อมผู้ปกครองเนี่ยได้เดินทางเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสนโครคราม

รายงานข่าวว่าร้อยตำรวจเอกฟ้าคำรณ
ได้นำตัวนายแมนเนี่ยฝากขังต่อสารจังหวัดมีนบุรี
ผลัดแรกเนี่ยจำนวน สิบสอง วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปจนถึง
สิงหาคมนะฮะโทษฐานเดียวเลยคือฐานความผิดทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุ
ให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายแล้วก็ข่มขืนใจ อันนี้เป็นกฎหมายที่คุณจะต้องดูเหมือนกันนะฮะ
เมื่อก่อนรับน้องมันก็จะผ่านไปก็จะดังอยู่แป๊บนึงกฎหมายวันนี้กฎหมายข่มขืนมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ประหารชีวิตกฎหมายรับน้องวันนี้ติดคุกแล้วก็ดูความเจตนาหรือไม่เจตนาต่อไปด้วยเหมือนกัน
มันก็แรงขึ้นเมื่อก่อนรับน้องผ่านมาข่าวดังแป๊บนึงแล้วก็ผ่านไป
กลายเป็นประเพณีซึ่งเราก็ไม่รู้ยังไงแต่วันนี้คุณศึกษากฎหมายดีนะครับ
เขาบอกจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อเก่าหา
พนักงานสอนอโครคามจึงคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
แล้วก็ชั้นศาลเนื่องจากคดีค่อนข้างมีอัตราโทษสูงพอสมควร
สมัยเธอรับน้องเป็นยังไงแองจี้หล่อนรอดมาได้ยังไงคนอย่างหล่อนเนี่ย น่ารักคุณแม่ น่ารัก
อย่างล่าสุดของมหาวิทยาลัยหนูค่ะที่รับรับรถไฟ ใช่ เขาไปส่งที่ รถไฟดัง
แล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยที่ผ่านตามเส้นทางรถไฟก็จะเตรียมกับ

ดูดี เธอต้องวิ่งขึ้นเขาป่ะวิ่งขึ้นดอยไหม
ใช่ขึ้นขึ้นค่ะเดี๋ยวก็รอเปิดเทอมก็จะวิ่งไปนามัศกาลดอยสุเทพ
แล้วมีไอ้น้องหมาตัวนั้นวิ่งแบบ นั่นอยู่อายุยืนมากเลยเนาะ มีค่ะ เหรอแต่คำถาม

ว่าเมื่อก่อนมันก็มีบางคณะที่รุนแรงกับตามแบบคณะผู้ชายอะไรอย่างนี้
อย่างคณะหนูผู้หญิงเยอะไงคือสมมุติมีนักศึกษาหนึ่งร้อยคนอะ
ผู้หญิง สี่สิบเก้า กระเทย ห้าสิบ ผู้ชายหนึ่งคน
จะเตะบอลทีนึงผู้ชายต้องมาไหว้ให้กระเทยไปเป็นโก
คือแบบเธอเธอมาช่วยฉันเตะบอลหน่อยอย่างนี้
ผู้ชายมีสิบคนอ้าวก็หนูก็ไปเป็นโกให้เพื่อน
เพราะเราต้องไปเน้นการเต้นสันทนาการมากกว่า
ก็ทิ้งโกไปเลยผู้ชายก็เหลือสิบคน
ใช่ก็ยิงเข้าแล้วก็ห้ามไม่มีเปลี่ยนตัวด้วย

มีส่งกันเองไหมมีส่งกันเองไหมข้าวหอ

เอาอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นทุกปีเป็นประจำ

ช่วงนี้เขาก็เริ่มแบบเสร็จจากซัมเมอร์มหาลัยก็จะเข้าเปิดเทอม

เพราะส่วนมากจะมีปัญหาคือไปรับนอกสถานที่คุณแม่

คือถ้าในสถานที่ยังไงเขาก็จะมีการตรวจตราตามคณะอยู่แล้ว
คือมันไม่รุนแรงแต่พอไปรับน้องไปทะเลไปวนเขา
ไปชุมชนอะไรอย่างนี้จะน่ากลัวเพราะมันไม่มีใครดูแล
ไงเพราะว่าพอถึงดึกตีสองตีสามก็โอ้

จิตวิทยาหมู่พอทำแล้วมันคึกเขิม

เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณเคยเจอหรือลูกหลานของคุณ
เคยเจอประสบการณ์อะไรอันเลวร้าย ของแบบว่าการรับน้อง
ส่งมาเล่าให้เราฟังกันเดี๋ยวเราจะว่ากันไป
หนูเดินหนูเยอะสุดก็แค่แบบรับน้องอยู่แล้วก็ผีหลอก
ไงอ๋อเหรอ ใช่ นั่นแรงนะ
ผีหลอกตีรังกาอย่างนี้เลยนะเป็นเหมือนแมงมุมคุณแม่

จริงพอตีสองคุณแม่ก็ทุกคนก็ก้มหน้ากันอยู่
ปรากฏว่าเงยหน้าพี่รุ่นพี่หายไปหมดแล้ว

ห้อยอยู่ตรงนี้เลยทางทางเชื่อมตรงหลังคา

หนูกำลังอ้ายอ้ายเอาพูดเสียงดังพูดเสียงดังเอาวิ่งมาอ้ายอ้ายอยู่
ผีก็คงรำคาญนะคุณแม่ โอ้ ไปไหม

แล้วเหลือแต่กระเทยสิบกว่าคนนั่งก้มหน้าอยู่ เงยขึ้นมาเอ้าอุ้ยแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็นคน

กระเทยเสียงดังไงเขาก็เลยมาหลอกนี่ไง

มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวของครูบูบ้างดีกว่านะครับ

จากกรณีที่นางสาวจิรารัตน์นะครับหรือว่าน้องบลูเนี่ย

กลายเป็นมือที่สามระหว่างต้นหอมกับน้องสันนะฮะ

โดยบลูเนี่ยนะครับมีการเผยสัดส่วนของร่างกาย
แล้วก็แนววาบวิวแล้วก็สยิวไปถึงสวงใน
โดยกลุ่มดังกล่าวนะครับต้องมีการจ่าย
ค่าเข้าคนละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
ต่อมาตำรวจบกปทได้ออกหมายเรียก
นะครับเน็ตไอดอลแล้วก็พริตตี้คนดังมาสอบปากคำ
แล้วก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ล่าสุดครับเมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมา
ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
กรรมทางเทคโนโลยีนะครับนางสาวจิรารัตน์นะครับ

พบกับพันตำรวจเอกนะครับผมศิริวัฒน์นะฮะดีพอรอง
ภูมิครับการนะครับปอทนะฮะตามหมายเรียกมาสอบปากคำนั่นเองครับ

เรียกเก็บเงินค่าสมาชิกจริงนะครับ

ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมาย

แต่มองว่าเป็นเรื่องของศิลปะไม่ใช่การอนาจารย์

ก็คัดกรองคนที่มีวุฒิภาวะ
คัดเลือกคนไม่ใช่รับทุกคนที่สมัครเข้ามา

บอกว่าการกระทำลักษณะนี้ผิดกฎหมาย
ก็จะระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับ
ส่วนประเด็นเป็นมือที่สามเนี่ย
คู่รักดาราที่เป็นข่าวนั้นเนี่ยยืนยันว่า
ตัวเองไม่เกี่ยวข้องนะครับกับหนุ่มที่เป็นข่าวนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยหากยังมีการพาดพิง

อาจจะพิจารณาฝ่ายกฎหมายดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ด้านพันธุรกิจเอกนะครับผมศิริวัตรกล่าวว่า
เบื้องต้นยังไม่แจ้งข้อหายังไม่แจ้งข้อเก่าหานะครับ
ให้มารับทราบข้อเก่าหาตามความผิดตามมาตราสิบสี่

ข้อหานำข้อมูลลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ลักษณะอาจจะทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงได้ในระบบคอมพิวเตอร์ที่แพร่หลาย หรือให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงกับนางสาวจิรารัตน์
เป็นการเรียกให้ข้อมูลในฐานะพยาน หลังจากนี้เนี่ยขอตรวจสอบก่อนว่าเป็นการกระทำที่จงใจหรือไม่
และดูว่าการไลฟ์สดเนี่ยเป็นการกระทำเผยแพร่ต่อสาธารณะหรือไม่
ตักเตือนนะไม่ให้บรรดาเน็ตไอดอล
รวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงกระทำการลักษณะแบบนี้อีก
เป็นครั้งแรกนี่คือเขาเรียกมาหลายครั้งแล้ว

ครั้งที่สองแล้วปรากฏว่าน้องเพิ่งมาวันนี้

เราไปฟังเสียงน้องบูจากที่แบบทุกคนพูดถึงข่าวน้องเขากัน

คือเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าไม่ได้มีการไลฟ์
ที่ทำให้เห็นได้ว่า
สิ่งที่น้องกระทำไปอาจจะเป็นเรื่องไม่เหมาะสม

จะมีการเปิดกลุ่ม วี ไอ พี ขึ้นมาจริงไหมคะ

แต่ว่าต้องคัดกรองบุคคลต่างที่เข้ามาร่วมกลุ่มไม่ได้เปิดต่อบุคคลทั่วไป
ครับผม มีการเรียกเก็บค่าสมาชิกด้วยเหรอครับ ครับผม เท่าไหร่ครับรายเดือน ต้องให้น้องบลูตอบครับตรงนี้
เป็นเป็นยังไงครับ ก็ ก็ก็ตาม ตาม ตามความเหมาะสมนะครับ
ของแต่ละบุคคลก็ต้องมีการกรองไม่ใช่บุคคลทั่วไปเข้ามาได้ครับ
เราคัดกรองยังไงคะ คนที่จะเข้าไปได้ ก็
เราก็จะดูวุฒิภาวะของเขาว่าเหมาะสมหรือเปล่าที่จะเข้ามาดูเอ่อ
บูทำเองหรือใครจัดการให้ครับ
ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ หลังจากนี้เรายังเรายังเปิด
ไลฟ์อย่างนี้อยู่ไหมครับ ตอนนี้ยังยังไม่ได้เปิดค่ะ
ก็ต้องรอก่อนว่า อันนี้จะผิด กระทำได้หรือไม่
ครับดูว่ากระทำได้หรือไม่เพราะตรงนี้เป็นเรื่องที่น้องเข้าใจ
เป็นเรื่องศิลปะที่สามารถกระทำได้ก็คิดค้นมาด้วยตัวเอง
ที่มีการแสดงตรงนี้ออกมา เรามีการพูดคุยอะไรกันในกลุ่มเคลียร์คะมีการเออเป็นแต่ละวัน
ในกลุ่มนี้ก็จะพูดคุยกันเหมือนบูคุยกับแฟนคลับปกติอะค่ะแล้วก็ ประเด็นมันอยู่ที่ใส่ชุดเซ็กซี่ก็วิวนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ

นั่นก็เป็นคนดังอีกหนึ่งคนนะสองข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะ
เขาบอกว่าได้สามร้อยถึงห้าร้อยบาทมีสองร้อยคน
ถ้าคิดขั้นต่ำสามร้อยก็ครั้งหนึ่งก็ได้หกหมื่นนะคุณแม่

เขาบอกมีชื่อดาราหลุดมาด้วย อาทิตย์ละหน ใช่ป่ะ

จันทร์พุธศุกร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เขานัดกันในกรุ๊ป เฉลี่ย
แล้วประมาณเท่าไหร่ อ๋อเขาจะมีการแจ้งเป็นคล้ายๆกรุ๊ปไลน์เราใช่ไหมคะ ว่าวันนี้สองทุ่มเจอน้อง ถูก
ไม่ต้องศึกษาอีชาวดีไม่ดีจ่ายค่าสมาชิกไปแล้วด้วย
ผมจ่ายไม่เป็นสมาชิกผมจ่ายเมมดีกว่าครับ

แต่อันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นแนวศิลปะคือยังไงคะ
เพ้นร่างกายอย่างนี้เหรอคะ ใส่ชุดว่าง ไม่ไม่ก็คือ

มันก็เหมือนกับเอาจริงเขาก็บอกว่ามันก็เหมือนอย่างนี้
ถ้าสมมุติไปเอาของเขาอย่างนี้ไปไปเก็บอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราไปซื้อหนังสือโป๊อะ

ที่จริงแล้วทุกวันนี้มันเผยแพร่

ทางเจ้าหน้าที่เขาเคยบอกไงว่า
มันก็เหมือนเปรียบเสมือนทุกคนนะครับรถฝ่าไฟแดง
คือทุกคนก็ผิดหมดแหละแต่วันนั้นใครจะโดน

หวยต้องรู้อีกกี่วันหวยออกเนี่ย อาทิตย์หน้าค่ะวันนี้ยี่สิบสาม อีกแปดวันคุณแม่โอเค อีกแปดวันหวยออก นะฮะคอหวยต้องรู้กลยุทธ์ซื้อปีเกิดอายุ เนาะ ครับ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้างวดโอกาสถูกเลขท้ายสองตัวแค่ ศูนย์
แปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ช่วงหน้าสักครู่เดียว
ถูกมาแล้วสองงวดทั้งชีวิต
เบาๆ เอาละฮะ หวย ลอตเตอรี่ ตัวเลข ครับผม ตกใจเลยฮะ
เพราะหลังไมค์กำลังปี๊ดเลยคำแรกกลับมาได้ยินหวย

เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าหวยเนี่ยต้องยอมรับทุกงวด
มีการพูดถึงทุกคนอยากจะลุ้นมันเป็นวันเศรษฐกิจแห่งชาติ
วันที่ทุกคนเคยถามแบบว่า

เหมือนแบบว่าซื้อหวยแล้ววันหนึ่งให้มันเป็นแบบว่า
เงินเงินเงินไว้เลี้ยงเราตอนแก่ก็มีเขาก็คิดกันอย่างนั้นด้วยนะ
อีกหน่อยนโยบายบางพักนโยบายบางพักเขาก็จะมีเหมือนกัน

คุณหญิงหน่อยสุดารัฐก็บอกว่าเราก็ทำไหนคนต้องซื้อหวย
เพราะคนทุกคนปฏิเสธไม่ได้หรอกจะยากดีมีจน
มันต้องลุ้น มันต้องลุ้น ถูก เผื่อรวย
คุณหญิงหน่อยก็บอกมดคอยมดเชื่อไหม
ว่าในหนึ่งเดือนคนมันจะต้องเพื่อความสนุก
คราวนี้ถ้าสมมุติเราเอาหวยพวกนี้มาแบบว่าแปลง
เธอซื้อหวยทุกเดือนแล้วอายุเท่านี้เท่านี้
แล้วไอ้เงินพวกนี้มันกลายเป็นเงินที่ไว้เลี้ยงเราตอนแก่ล่ะ
ซึ่งมันก็ดีเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้น
นะฮะ แล้วเมื่อไหร่จะเกิดคุณแม่ ไม่เอาเอา

เหมือนอย่างนั้นเลยแบบว่าเป็นเจ้าก็ยังไม่ผ่าน

คือให้เงินมันไม่ออกไปนอกระบบเยอะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ย
มันก็จะมีแบบว่าพวกลอตเตอรี่ในการเสี่ยงทั้งหลาย
มันจะมีแบบแบบใหม่มากขึ้น

ทางนายกเขาบอกเขากำลังศึกษากันอยู่เหมือนกัน

อย่างนี้คุณแม่อย่างหวยบนดินเนี่ย

มันคือขั้นต่ำมันแปดสิบไงคุณแม่

บาทสองบาทห้าบาทหกบาทเขาก็ซื้อได้ไงคุณแม่

คือสมมุติ แปดสิบ บาทเนี่ยเขาอาจจะสามารถลุ้นได้

แต่ถ้าเกิดแปดสิบบาทคือรัฐบาลลุ้นแค่ครั้งเดียวแล้วลุ้นหกตัวนะคุณแม่

ก็เลิกพูดเรื่องนี้ตอนตอนฉันมาอีกแล้วนะ
เปรียบเทียบไงเปรียบเทียบ ความน่าจะ เปรียบเทียบคุณแม่

วันนี้คนที่เล่นหวยบางทีเอาอายุคนตาย

ก่อน ก่อน เลข นะ

ซื้อทีละห้าใบสิบใบ

อีบ้านี่มันซื้อที่ละหกสิบใบเธอ ทุก เหรอ

พี่สองพาราดอกอะเจ๋งสุด

ไอ้แก้มบุ๋มเนี่ย ไอ้แก้มบุ๋ม โอ้ยอีบุ๋มนี่ ตัว แก้มบุ๋มไง ลอตเตอรี่เนี่ยนะ แล้วก็ เฟียวฟ้าว

ในวงการเรามีใครถูกมากกว่าอีกสองตัวหรืออีกสามตัว

ซื้อแบบว่าซื้อบ้านอะไม่ใช่ที่นอน
ที่อุดรนะบ้านในกรุงเทพ

เพื่อซื้อไปขาย ก็เวลานางถูกหวยทีนางก็

ทำทุบยาวเหยียดติด ให้คณะชาวคณะได้นอนกัน
เราก็ติดนะติดแบงค์

สิริพรอะ ก็นางก็บอกว่า ติดกว่าสิริพรเยอะกว่า

พูดเหมือนให้ข้าวหม้อแกงอะไรอย่างนี้นะหม้อหุงข้าว
ก็เอาเอารถเบนซ์เหรอเอาไปเลยเอาไปเลยแล้วปุ๊บหนึ่งวันหวยออกได้เงิน
คืนมาหมดแล้วนางก็ถ่ายรูปลงลงอะไรของนางอะ สิริพรอะ สุดจริงๆนะ
พี่นางเนี่ยสูงจริง นางบอกไปเถอะอยากได้ผัวฉันเอา
แกทำบุญเยอะด้วย ฉันถูกหวยแล้วอันนี้เพราะฉะนั้นนะใน

บ่งออกเป็นสามกลุ่ม วิชาการนี้กลุ่มที่หนึ่ง ครับฮะ วิชาการอะไรวะ เรียนจบ ไม่ใช่อันนั้นบ้า ซื้อด้วย แม่ค้าขอสองใบ เอออันนั้นขำก็ขำแล้วไปซื้อ แม่ค้า
เล่นขำเนี่ยมันลวงอะไรด้วยไหม
สงสารคน ขาย ห่ รือแบบว่าเอาไปตามวัดตามวาอ่าใช

ซื้อซะหน่อยซื้อติด
งาน ศพเนี่ยงานศพ เนี่ยตัวดีอันเนี้ยงานศพ

หลวงพ่อโสธรไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คนจะคิดว่าสักใบ สักสองใบ ถูก
มันจากหนึ่งสองมันจะกลายเป็นสักชุด

แต่คุณแม่คนที่อีกคนที่ซื้อให้แล้วก็ถูกบ่อยนะ

ที่เราไปแล้วอาจารย์กล้องช่างทำผมคุณแม่เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งไง
แล้วคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไปวันเดียวกับเราอะ

ก็ซื้อแผงในวัดเดียวกับเรานั่นแหละ

แผงเดียวกันแต่คนอีกคนหนึ่งก่อนหน้าเราซื้อถูกรางวัลที่หนึ่ง

วันที่เราไปอัดรายการ

คุณแม่ ตอนที่เราไปถ่าย เรื่องเจ้ากรรมนายเวรไง คนมันจะถูก

ชอบหวยชอบลุ้น

รักเป็นชีวิตคือชอบชอบรุ้น
ใน ในแบบว่าเฮ้ยสักหน่อยวะ เออสักหน่อยวะ ใช่ แต่มันมีลิมิต ซื้อไปหลายๆพัน
พวกชอบลุ้นชอบหวยเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาบอกสถิติเนี่ย
บางทีก็แบบว่ามันเห็นไม่ได้เห็นต้องซื้อ
อย่างนี้เป็นไงบ้างถูกบ่อยไหม
เอาจริงเหรอเขาบอกว่าแบบแรกขำมันจะถูกบ่อยกว่า
ซื้อจากคนพิการซื้อเล่น
บางทีเหมือนเขาเอาโชคมาให้เราเราคิดอย่างนั้น
เหมือนไอ้เจ๊รักผัวที่ตอนนั้นถูกอยู่ไหนล่ะ
เจ๊รักผัวแล้วก็มีอีกบ้านหนึ่งจำได้ไหมที่ถูกรางวัลที่หนึ่งติดต่อกัน
สองตอนแรกแม่ถูกอีกอาทิตย์หนึ่งลูกถูก
อีกงวดหนึ่งงวดถูกที่อีสานเหมือนกัน

ไม่ใช่เจ๊รักผัวตอนนั้นอุดรที่นางถูกหกสิบเจ็ดสิบล้านตอนนั้นน่ะ
แล้วก็ให้ผัวไง เออรักผัวมากว่ะนะฮะ
อันดับที่สามซึ่งเขาบอกว่าคนไทยเป็นกันเยอะเหลือเกิน

คือสามสิบวันเนี่ยหมดเวลาการวิเคราะห์ตัวเลขไปแล้วเนี่ย

โอ้โหเช้ามาปุ๊บกาแฟแก้วสิไว้ก่อนไว้ก่อนเขียนตัวเลข
จะหาเลขซื้อไงหมด

ไม่ทำอะไรหนูขอกาแฟกินอะไรก็ไม่ได้นะ
ทุกคนจะมีกระดาษจดจดจด
แล้วก็ดูรายการต่างว่าเขามีเลขอะไร

นางจะจด แล้วหล่อนก็เป็นเจ้านายที่ดียอมให้ลูกจ้าง
ฉันก็ไปชงกาแฟกินเองตามสบายเดือนละสองวัน
ใช่นิโคคิดแม่นนิโคกำลังคิดอยู่เลย

โอกาสที่เราจะถูกหวยนั้นจากข้อมูลสถิตินะฮะ
ลองไขรหัสทางตัวเลขเนี่ยเพื่อบอกถึงความน่าจะเป็นเนี่ย
หากเริ่มซื้อลอตเตอรี่ทุกงวด อืม
ตั้งแต่อายุคุณสิบห้าปีสิบคุณเริ่มเล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ อะประมาณสิบห้า สิบแปด ไม่ได้เล่น
คุณซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่อายุสิบห้าจนต่อเนื่องไปอีกสิบห้าบวกไปอีกยี่สิบห้าปี
ซึ่งนั่นเท่ากับคุณจะซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดหกร้อยงวด

คุณจะมีโอกาสถูกลอตเตอรี่แค่เฉพาะเลขท้ายสองตัว

ไอ้เลขท้ายสองตัวเนี่ย อันนี้คือความความน่าจะเป็นนะ
ใบเท่าไหร่ใบ ตีใบละแปดสิบเนี่ย สี่สิบปี อะเอาเอาอย่างถูกสุดเลยอะ

แต่ที่ดู แล้วเนี่ย น่าจะถูกได้ง่ายที่สุด แปด แปดสามเออ

เขาบอกว่าปกติเรามักจะซื้อเลือกเวลาซื้ออะไร
ซื้ออายุตัวเอง สี่หมื่นแปด
ดค่าหวยที่ซื้อไปทั้งหมด อะไรวะ ซื้ออายุ
องพัน ครับผม คิดเอาเองปกติเนี่ย

อายุตัวเองก่อนถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอายุตัวเอง
ปีพศเกิดตัวเอง

เราขอเอาง่ายที่คน common sense กันก่อนคืออายุคนตายอายุของคนตายบ้างล่ะอายุของเด็กเกิดบ้างล่ะ
ไม่ถูกเลขท้ายสองตัวถึง เก้าสิบเก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โอ้ โห เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือศูนย์จุดแปดแม่เจ้า โอ้โหจะ เหลือไว้ทำไม เพราะฉะนั้น ไม่ต้องเหลือให้หรอก โอกาสถูกแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะศูนย์จุดเก้าแปด เพราะฉะนั้นก็อะไรเขากำลังจะบอกพศเกิด อายุ อย่าไปซื้อ ตามอายุ อืม
เกิดของตัวเราเองนะ โอกาสถูกไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ เนาะและหากคุณใช้กลยุทธ์
ซื้อตามอายุคุณมีโอกาสที่ไม่ถูกเลขท้ายสองตัวถึง เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มี
อะไรเป็นความหวังบ้างไหมเนี่ยมด โอกาสอันนี้คืออันนี้คือแบบหลักหลักที่เขาเอา
มาพูดให้เราฟังว่าเฮ้ย ก็พี่ถามตัวเองสิพี่ซื้อทุกงวดพี่ถูกกี่งวด อันนี้คือแบบลบหมด ไม่ได้ซื้อทุกงวด
ซื้อห้าใบนั้นถูกมาสองหมื่นยังเอาตังค์มาแจกทีมงานเลยแลกแบ อายุไม่
Work โอกาสไม่ถูกคือถ้าเกิดซื้อเลขอายุมันไม่ถูกอย่างคุณ
แม่อะอย่างถ้าเกิดพี่เหมียวซื้อแต่อายุสิบแปดหรือสิบห้าเนี่ยสี่สิบสี่สิบปีมันก็เปลี่ยนมาเรื่อย
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยโอกาสอันหนึ่งหนึ่งปียี่สิบสี่งวดนะคุณแม่ นอกจากเลขเราเราตามเรื่อยๆอะ

ฉันตามหนึ่งห้าเก้ามาไม่รู้กี่ปีแล้วเหม็นจะถูก

แล้วคนที่เขาถูกตลอดนี้เขาทำบุญมาหรืออะไรหรือเป็นโชคโชคแบบนี้มันมาจากอะไรทำอะไรมา
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกขลาภตามมายังไงบ้างคุณไปอ่านเห็นไหมล่ะ
ออกมาปุ๊บตอนนั้นถูกตั้งหลายสิบล้านตายทั้งผัวทั้งเมียพ่อแม่ตายหมดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผัวเมียถูกถูกเยอะๆเนี่ยเลิกกันแน่นอน เลิกก่อนก่อนแน่ เลิกกันแน่นอน
ตอนนั้นเห็นไหมยามที่แบบว่าถูกมาเนี่ยอันนี้น่าสนใจกว่าลองเกาะติดสิ
ยังไงอุดรธานีเนี่ยยังเป็นเมืองที่คนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเยอะที่สุดอยู่
ต้อง ถูกต้องไหมลองไปดูสิว่าเหตุการณ์เขาเป็นยังไง
แล้วเขาก็บอกว่าไงรู้ป่ะพ่อแม่เขาตายไปแล้วยังกลับมาบอกอีกเลย

ก็มีมีหลายเคสคุณแม่แต่บางคน happy ก็มีแต่บางคนส่วนมากอะได้แล้วห้ามบอก
อ่านี่ไงหนุ่มกัญชัยไม่เคยบอกเลย
หมายว่าถ้าคือไปลงแต่พอลงบันทึกประจำวันไงก็เป็นข่าว
คนที่ส่งข่าวกับหนูก็คุณตำรวจนั่นแหละ

เห็นไหมนั่นทุกขลาบอะนะ ทุกขลาบไปละ

กรุบกริบแล้วก็แจกจากทีมงาน

โอกาสไม่ แต่คุณแม่ไม่ถูกมาหลายงวดแล้วนะ
ไม่ได้ซื้อนี่ไม่ได้ซื้อมาหลายเดือนแล้ว

เรื่องมะเร็งในกระเพาะอาหารนั้นกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
เพราะว่ามีผู้คนจำนวนมากเข้าไปแสดง
การไว้อะไรกับคุณตาต้าสาวนักวิ่งมาราทอน
เพราะว่าเธอเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหาร

เกิดทางอาจารย์คณะแพทยศาสตร์นะคะ

ป้องกันโรคนี้ว่าให้ใช้ช้อนกลาง
ดูสิเรื่องเล็กมากเลยเนอะ

กลายเป็นสาเหตุทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร
คุณผู้ชมค่ะเออเพราะมะเร็งกระเพาะอาหารส่วนใหญ่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย

หากไม่มีการใช้ช้อนกลางจะทำให้ไอ้แบคทีเรียชนิดนี้เข้าสู่ร่างกายเพิ่มเป็น สามถึงห้า เท่า
สำหรับคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีเป็นเลย
แค่ไม่ใช้ช้อนกลางแล้วไปเจอเราแบบไม่มีภูมิถ้าร่างกายเราสู้มันได้ก็ไม่เป็น

เหมือนไข้หวัดนั่นแหละเหมือนไข้หวัดกับไข้เลือดออกทั้งหลาย
เริ่มแรกเนี่ยมันจะไม่ออกอาการอันตรายตรงนี้
แต่ถ้าหากว่าเป็นแล้วเนี่ยมันจะมีการอาเจียนเป็นเลือด

ตับมันก็จะโตปวดท้องแล้วก็น้ำในท้อง
คลำก้อนได้ที่หายปลาร้าข้างซ้าย

เพราะว่ามันแพร่กระจายมาที่ต่อมน้ำเหลือง

เขาบอกง่ายว่าสมมุติคุณกดตัวนี้ไป

เรารู้สึกว่ามีเนื้ออะไรขึ้นมาบ้างไหม

คนมาเอาอย่างนี้เรารู้
คือถ้ารูปแล้วมันมีสะดุดอะไรสักอย่างหนึ่ง

มะเร็งมันอยู่ที่ทุกคนได้หมดเลย โดยเฉพาะ ลำไส้ มะเร็งลำไส้ถ้าคุณเป็น เขาบอกว่ามันก็จะรู้สึกว่าเจ็บๆหรืออะไรถ้ามุดกดไปแล้วเจ็บ อีต่อมเนี่ยนะ รูปรูปพุงตัวนั้นจะรู้สึกหรอวะ ๆคือถ้าผิดปกติเนี่ยไม่เคยเจ็บแล้วเจ็บเนี่ยอย่าได้ละเลย เอาอย่างนี้ดี
เราทุกวันนี้มันตรวจสุขภาพเราตรวจเลือดเราตรวจระบบทางเดินหายใจ

นั่นแหละถ้าสมมุติคุณอยากจะรู้ว่ามะเร็งหรือไม่มะเร็ง

ถ้างั้นก็งดพวกแอลกอฮอลอาหารเค็มอาหารหมักดองอาหารปิ้งย่าง
เนื้อสัตว์ลมควันหรือสัตว์ดินเป็นสิวพวกไส้กรอกดีวะ

ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ

ว่าหนึ่งผลไม้ทุกวันนี้ก็ใส่สารยาฆ่าแมลง
คุณกินปลาเขาถึงบอกว่าการกินปลาวันนี้คิดใหม่ทำใหม่ไหม
เพราะปลาที่เมื่อก่อนที่เขาบอกว่าโภชนาการที่บอกว่าดีมันคือปลาธรรมชาติ
ทุกวันนี้มันปลาฮอร์โมน เออ ถูก นะครับผม

ปรากฏว่าเป็นเรื่องง่ายว่าทำให้เกิดเลิก

หรือเอาง่ายมะเร็งตับมันเกิดจากอะไร

ถามตัวเองกันหรือยังว่าสมัยเด็กที่เราเรียนหนังสือกัน
คุณฉีดกันหรือยังคุณไม่ได้ฉีดกันนานแค่ไหนแล้ว
ถามตัวเองก่อนไอ้พวกวัคซีนพวกนี้คุณฉีดกันบ้างหรือยัง
โอเคก็อาจเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ป้องกันได้
เราถามตัวเราเองก่อนยังไงไอ้เข็มหนึ่งไม่กี่บาทเนี่ย

คุณฉีดครบโดสเขาไหม
นะครับ มดดำน่าฉีดแล้ว โอ้ยนี่กลัวโรคเนี่ยอีมด
ไม่ไม่เมื่อก่อนไปหลงรักหมอที่ช่องเก้าไง
ตายไหม โอ้ยอุตส่าห์จะบอกว่ารักษาสุขภาพ หอย เป็นนาง เธอเธอ
เธอชีดมาให้เราหน่อยสิเขาเคยมีแฟนเป็นหมอค่ะ
มดดำ เขียนเบิ้ลเลยนะฮะเบิ้ล
สองเข็มค่ะคุณหมอ คุณแม่เคยมีแฟนเป็นหมอ
แล้วคนนั้นนะคุณแม่พี่เมียวหมอคนนั้นจงรักภักดีคุณแม่มาก

เออนะฮะ มาถึงเรื่องของกีฬากันบ้างดีกว่า
ได้ควักทุ่มไม่อั้นนะครับเรอนาเมซี่ครับ
หอบครอบครัวพักร้อนทะเลแคริเบียนนั่นเองนะฮะ
ได้เวลาพักผ่อนเสียทีสำหรับเรียลนาเมซี่นะ
ดาวยิงระดับโลกของบาเซโลนาสโมสรในลาลิกาสเปนนะครับ
และการรับใช้ชาติในการแข่งขันฟุตบอลโคปาอเมริกาปี สองพันสิบเก้า นะครับ
และจบฤดูการด้วยการคว้าแชมป์ลีกได้เป็นสมัยที่สิบ
ในชีวิตค้าแข้งของตัวเองด้วยนะครับผมซึ่งขณะนี้เนี่ยนะฮะ
ดาวเตะวัยสามสิบสองปีได้พาครอบครัวนะครับ
ว่าจะเป็นอันโตเนล่าล็อกครูโซภรรยาของเขา
รวมถึงตีอาโกมาเตโอซิโร่นะครับ
ลูกทั้งสามคนนะครับผมนะฮะ
แล้วก็เหล่าบรรดาเครือญาติไปเที่ยวเกาะลองไอซ์แลนด์ครับ
นอกจากนอกชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของแอนติก้านะครับผม
ซึ่งเจ้าตัวก็เลือกเข้าพักที่จัมบี้เบย์ครับ
รีสอร์ทสุดหรูบนเกาะที่มีที่พักมากกว่า สี่สิบ ห้อง

โดยทุกห้องเนี่ยจะสามารถเห็นพระอาทิตย์ขึ้นครับ

แล้วก็พระอาทิตย์ตกจากที่พักได้เลย
สนนอยู่ราคาที่พักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ปอนด์ต่อคืน
ก็ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท

แต่เมซี่ยอมควักเงินเนี่ยจำนวนสูงถึง ห้าพัน ปอนด์ต่อคืน
หรือประมาณคืนละสองแสนบาท
เพื่อแลกกับบ้านพักที่มีความเป็นส่วนตัวสุด
โดยเหมาจองทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์
ตกเป็นเงินจำนวน สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ก็ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาท
เบาๆครับ ถูกต้อง เบา เฉพาะค่าที่พัก
อาทิตย์หนึ่งเขาก็ได้แล้วอะ
อาทิตย์หนึ่งเขาก็ได้ ขยับหน้าแข้งแป๊บเดียวก็มา
ขนาดเขาเจ็บเนี่ยเขายังได้ตังค์ได้ค่าที่พักแล้วนะ
คนนี้เหรอที่เจชนะทิพย์ได้ฉายามาจากเขา
ใช่ครับเมซี่เมืองไทยของเรา ฉันอยากให้อ่านนี้จังเลย
แองจี้ผีเข้าเหรอคะไม่ใช่ไม่ตอนเปิดรายการ
มีหลายคนบอกแองจี้ทานยาด้วยนะฮะตรงนี้

ขอลาก่อนหมูกระทะสองเดือน

อ้ำพัชราภาเป็นคนที่แบบว่าเครื่องกินเนี่ยนางสามารถนั่งกินได้ง่ายสุด

ฮะ ออกกำลัง มันเป็นคนระบับกว่าถ่ายดี ออกออกคุณแอร์มันแอบออก เนาะกำลังก็ไม่ออก
แต่หมูกระทะที่อ้ำกินก็เป็นพรีเมียมนะระดับพรีเมียมเลยร้านที่เขาไปเนี่ย

ไม่ใช่โอ้โห
มาเรื่องราวของคนอวดแฟนกันบ้างดีกว่า นะฮะคุณโต้งทูพีครับ ใช่

เพียงแต่ช่วงนี้เปิดตัวแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นนะครับผมนะ
บอกรักผ่านสื่ออยากแชร์ความสุขนั่นเองล่าสุดหนุ่มโต้งทูพีได้ควงหวานใจนะครับ
น้องปรางนะฮะกันกัญญรันนะครับบินลัดฟ้าไปสวีทถึงประเทศญี่ปุ่นครับ
แต่ไม่ได้ไปกันสองต่อสองนะฮะงานนี้เนี่ยเป็นทริปครอบครัว
แล้วก็ล่าสุดหนุ่มโต้งได้เผยว่ารักครั้งนี้เนี่ยดีมากๆอวดภาพหวานกันมากขึ้นนะครับ
เพราะว่ามีความสุขแล้วก็อยากแชร์ความสุขให้กับทุกคนได้ดูครับ
ทริปญี่ปุ่นที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนักข่าวถาม
ที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมครับก็ดีครับดีมากจริง
แล้วตั้งใจพาคุณแม่ไปเที่ยวด้วยครับก็เลยไปที่เมืองโอตารุนะครับ
เป็นเมืองเงียบสบายแล้วก็พอดีเนี่ยปรางเขาบอกเขาว่างพอดีครับ
ละครก็ยังไม่ได้เปิดกล้องก็เลยชวนเขาไปด้วยก็สนุกสนานดีครับ
เปิดตัวมากขึ้นมีรูปหวานมากขึ้นมีความสุขครับก็เลยอยากจะแชร์นะครับ
นักข่าวก็ถามว่าปรางเนี่ยเขามีข้อความอะไรหวานให้เราบ้างไหม
รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนจะกังวลเรื่องงานหรือว่าอะไรหลายอย่างครับ
ก็เหมือนเป็นการให้กำลังใจก็ซัพพอร์ตกันนะครับผม
วงเล็บให้กำลังใจหรือบอกรักผ่านสื่อ

ถูกถ้าจำไม่ผิดเขาจะพูดประมาณว่าเหมือนมีเวลามีโมเมนต์อะไรก็อยากให้คนเข้าใจ
เหมือนเขาจะท้อแท้กับการทำงานอะไรนิดนึงครับก็ทำก็บอกว่าทำกำลังใจให้กันนะครับ
แต่โต้งเนี่ยก็เป็น แต่โต้งก็เป็นที่เข้าไปบอกรักปางในคอมเมนต์อยู่บ่อยเหมือนกันนะ
มันเป็นการเชียร์อัพภาษาเราใช่ไหมนักข่าวก็ถาม
โต้งก็บอกว่าเราก็ไปคอมเมนต์บ่อยครับเป็นการ cheer up กันประมาณนั้นครับ
เพราะถ้าเราคุยกันเนี่ยจะรู้ว่าลงรูปประมาณนี้แคปชั่นประมาณนี้เขาน่าจะมีความในใจ
เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรก็อยากจะให้กำลังใจเขาแสดงออกมากขึ้นนะครับ
ก็ใช้เวลาครับจะได้เหมือนกับไม่รู้สึกว่ามันรีบร้อนให้มันค่อยเป็นค่อยไปครับผม
ทำขนาดนี้แล้ว แต่นางไม่ได้เต้นมาสองสามวันแล้วเนาะ
เออทำไมไม่เต้นไม่รู้ ไม่รู้นะ กรีนอย่างเงี้ยนะ แต่ช่วงนี้ตก

ดูนางแล้วมีความสุขนะเต้นของนางเนี่ย
นางเป็นคนที่คิดบวก คอสตูม นางเป็นคนคิดบวกแล้วนาง

เมื่อก่อนจ้างน้องคนนึงบวกแล้วบวกอีกอะโอ้หนึ่ง แสนบวกไปสามสี่ แสนน่ะ อุ้ยขอโทษ คนละ เรื่อง คนละ บวก เออ นะครับผม

เดี๋ยวต้องไปเจอน้องอ้ำอีกแล้วพี่เนี่ย

ใช่ มารู้ปุ๊บเอาเธอเอามาก่อนเธอเอามาก่อน เก่งกว่าทุกวันนี้ ใส่แบงค์ยี่สิบ หยิบคากระเป๋าตังค์ ยังไง
ไอ้เลขาที่แบบตัวใหญ่อะซุกไว้ก่อนอย่าให้น้องอ้ำเห็น อ้ำมันฉลาดยังกับกด เรื่องหมูกระทะ
คนที่ต้องอยู่กับเพื่อนตลอดเวลา รวยเนาะน้องรวยมาก
หลวยนางเป็นคนที่ต้องอยู่กับเพื่อนตลอดเวลา
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็มีเหตุต้องให้เบรกกิจกรรมหมูกระทะไปสักพักใหญ่เลย
ภาพดังกล่าวเป็นภาพแผลผู้พองบริเวณนิ้วชี้ข้างซ้าย

ลาก่อนหมูกระทะสักสองเดือนนะเพื่อน

ก็ไปกินตรงรามอินทาปกติร้านข้างถนนอะไรอย่างนี้เหรอ?

มีเนื้อแบบเนื้อวากิลเนื้อนี่นี่นั่นเยอะแยะมากมาย

เอไปก็ไปป้นเงินไง ตอนที่แฟนก็เลยพากันว่าเออ คนอะไรหุ่น
แล้วไง ตอนนี้เขากำลังดูกันอยู่ว่าจะคืนดีรอบที่สามหรือเปล่า

พี่ว่า ใช่แต่คุณแม่ถ้าแต่งไปแล้วเลิกไปทำไมบางคนอะ
ยังเลิกเลย ไม่มีใครรู้หรอก ครับ

เอาเหรอ เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องมีหรอกอยู่อย่างนี้แหละ เออ
ไม่เอาเงินให้ลูกให้หลานดีกว่าคุณแม่อย่างน้อย

พอคุณแม่ให้ผู้ชายคนอื่นก็ไปสู่ตระกูลอื่นซะ

เคยไหมตอนเช้าเนี่ยนะแต่งหน้าสวยงามออกจากบ้านอย่างดีเลย
แต่พอระหว่างวันเหงื่อออกแป๊บเดียวหน้ากลายเป็นคราบ
แล้วก็นี่เลยทำให้เห็นรูขุมขนเนี่ยที่หน้าเนี่ย
ชัดจะเป็นเม็ดเลยนะดูไม่เนียนไม่เนียนเลย
ผู้หญิงก็เป็นเยอะเลยงานเข้างานเข้า
ความเกิดขาดความมั่นใจซะงั้นวันนี้เราเลยมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำค่ะ
นี่เลยฮะแป้งผิวเป๊ะด้วยนวัตกรรมติดแอร์ให้ผิวของแป้ง
สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก
ตบแล้วผิวใสตบแล้วเย็นเหงื่อยิ่งออกยิ่งรู้สึกว่าเย็นสบายผิว
แล้วก็เป็นแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นที่มีเนื้อเนียนละเอียดนะฮะ
เน้นการปกปิดเก็บรูขุมขนพร้อมควบคุมความมันแล้วมีกันแดดในตัวด้วย
ใช่เวลาคุณทำอะไรมันนี่เขาควบคุมไม่ได้เลยนะครับผมตรงนี้
ทำให้ผิวเนี่ยไม่ถูกทำร้ายจากแสงแดดแล้วก็มลภาวะที่มีอยู่เต็มท้องถนนนะครับ
รวมทั้งแสงจากหน้าจอมือถือของคุณเองด้วยนะครับ
ครับผมนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยบ้านเราเป็นอย่างมาก
เวลาที่สาวไทยต้องตบแป้งตอนเหงื่อออก หรือ ว่าโดนน้ำเนี่ยก็จะช่วยทำให้รู้สึกเย็นสบายบางเบาเออ
ไม่หนักหน้าจนได้ชื่อว่าเป็นแป้งติดแอร์นั่นเองครับ มีกี่เฉด
มีเยอะเลยค่ะมีห้าเฉดสีเหมาะมากกับทุกสีผิวนะคะ
ตั้งแต่ขาวอมชมพูมาขาวเหลืองผิวสีน้ำผึ้งหรือว่าผิวสองสี
อันนี้เป็นเยอะมากนะผู้หญิงไทยจะเป็นสามผิวหลังเนี่ยนะฮะ
เลือกให้ถูกเบอร์นะคะหน้าไม่ลอยแน่นอน
เขาบอกมีสองขนาดให้เลือกคือขนาดปกติเนี่ยราคาสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
และขนาดพกพาเนี่ยราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะฮะ
โอ้ยเย็นมากเลยเนี่ย ไม่ต้องติดแอร์เป๊ะไหนฮะ

กลับมาเจนนี่อุ้มท้องออกงานงานแรก

วันนั้นเห็นไปกินข้าวบ้านพี่ต้อยนายกรักก็ไม่เห็นจะเหมือนท้องเลย
ไปดูคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณ

แต่บางคนก็บอกว่าภาพที่เขาไปลงเนี่ยอย่างภาพที่เขาลงมาเนี่ย
ก็มีจะงอยออกมาเป็นผู้ชายหรือเปล่า
แต่บางคนก็บอกว่ามีการตรวจลงตรวจเลือดแล้วเป็นผู้หญิง
อ๋อเหรอก็ยังไม่ยังไม่เฉลย ตรงนี้นะครับผมสับขาหลอกสับขาหลอก
เป็นเรื่องของเขาแหละพี่หญิงชายก็เรื่องของเขาแหละ นะฮะ ก็ดีใจเขาด้วยเนาะ
เรียกได้ว่าเป็นว่าที่คุณแม่ยังสวยสดใสเลยทีเดียวนะ

เพราะขณะนี้เนี่ยเจ้าตัวอุ้มท้องมาห้าเดือนแล้ว
ล่าสุดเนี่ยสาวเจนี่อุ้มท้องออกงานครั้งแรกครับ
ซึ่งเธอก็ได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า
คุณแม่ออกงานวันแรกค่ะ
งานนี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตต่างกระหน่ำส่งรูปหัวใจมาให้
พร้อมทั้งคอมเมนต์มากมายบอกว่า

สวยจังค่ะคุณแม่สวยมาก

ดูไม่เหมือนท้องเลยนะ

ว่ะ เหมือนเพื่อนเขาซื้อของเป็นผู้ชายป่ะ
ไม่นะเขาสับขาหลอกเฉย
ที่มีเลือกฟุตบอลฟุตบอลแต่ว่าลูกผู้หญิง

แต่พี่ว่าน่าจะผู้ชายอะเออ

ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนแฟนใหม่ของเกรทการเก้าใช่ไหม
เอาไหนเอานันดาหรือเกรท เออโอ้ชื่อนัท อนันดา
ที่แรกก็เป็นผู้ชายอนาครบนัดเออตกใจไม่ปิดบังอำพางแล้ว

ก็ใช่ไงเจ้าของร้านเสื้อนิชาเปิดตัว ใช่แต่ฉันไม่เคยเห็นนะ
ฉันไม่เคยเห็นไปเที่ยวทะเลมาเขาบอกว่าในใน
อนันดาเขาบอกครับป่านนี้เขารู้กันหมดแล้วครับ

ถามว่าพอเป็นที่รู้กันแบบนี้ฝ่ายหญิงจะโอเคไหม
ผมก็ยังขออนุญาตอยู่เช่นเดิมว่าจะไม่เอาเรื่องของเขามาพูด
ความที่อาชีพของเราต่างกันอาชีพของเขาคือเป็นดีไซเนอร์
ที่ผ่านมาเราเคยปรึกษากันว่าไม่อยากให้คนนึกถึงแบรนด์หรือตัวเขาในฐานะ

ซึ่งมันไม่แฟนกับคนที่อยู่ในวัยเขาซึ่งกำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่

เรื่องรูปคุณไอจีถามว่ามีไหมก็มันก็ไม่ได้คิดเยอะอะไรหรอก
ไม่ได้ปิด ไม่เคยคิดจะปิดด้วยไปทุกที่ปกติเพียงแต่ไม่อยากเอาเรื่องส่วนตัว
มาพูดในพื้นที่สาธารณะพอรู้กันแล้วสำหรับผม
ไม่เคยไม่เคยห่วงเท่าไหร่เรื่องความเป็นส่วนตัวเพราะว่าโตมาในวงการนี้ตั้งแต่อายุสิบสาม
รู้จักไปหมดแล้วนะฮะส่วนแฟนผมก็ไม่น่ากังวลคือว่าผมใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่แล้ว
ไม่ได้หวือหวาเลยไม่ค่อยมีปัญหาดูซีไทยกับหมานะ เอ็นดู เออในมุมเดียวกันหมดเลยว่ะ อือ หือน่ารัก
เรื่องโดนัทมนัสนันล่ะตลกมากเลยคุณรู้ป่ะโดเพิ่งส่งข้อความมาหาผมวันนี้เอง
คือจะบอกเรื่องเรื่องแต่งงานจะต้องไปนะอะไรอย่างนี้เรื่องของเรามันจบไปนานแล้วด้วยไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ใช่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันคือเขาน่าจะชวนเราไปงานแต่งงานอะ
ครับที่เขาโทรมาเนี่ยผมยังไม่ได้โทรกลับไปเลยสงสัยเขา
อยากจะบอกวันที่แต่งงานที่แน่นอน แต่อย่างที่บอกว่าพอทราบ
ผมก็ดีใจกับเขาด้วยช่วงนี้เพื่อนแต่งงานกันเพียบ
เลยแน่นอนว่าเขาชวนผมก็ไปร่วมงานอยู่แล้วแฮปปี้
กับเขาด้วยมากน่ารักที่สุด นะฮะเลิกกันก็เป็นเพื่อน
ไม่เอาอย่างพี่อนาดาพี่โดนัทบ้างเลิกกันก็ไม่จำเป็น
ศัตรูเป็นเพื่อนกันได้คุณแม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
หนึ่งนาทีจบรายการจะกระโดดตบหน้าคุณ อ้าวต่อ ต้องกระโดดด้วยเหรอ
ไปนี้หลังข่าวเที่ยงจะขอมาทำรายการรายการหนึ่งเหมือนกัน
แล้วมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นมาเจอ มาทุกวันเหรอแอง
จี้ จันทร์ถึงพฤหัส ตัวแม่มาแล้วเพราะ ทุกวันทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสไม่มีวัน ค่ะ
ฉะนั้นเอาล่ะขอไปนั่งอยู่ที่ตัวแม่มาแล้วด้วยแล้วกันหนึ่ง
คนนะฮะเทปแรกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเอาอีบ้าต้นหอมเนี่ย
มาออกรายการ ถามตั้งแต่เรื่องลูกก่อนเลยว่าไอ้ โอเค
ลูกคนนี้เป็นยังไง และแน่นอนคำถามร้อยแปดแหมเห็นไป น้องปกป้อง
สัมภาษณ์งานหน้าตาลาดไม่อยากได้ผัวเป็นแมงดาว่าใคร นะฮะ ข้างในไม่มี เธอสัมภาษณ์
เขามาง้อ จะยอมคืนดีกับเขาไหม เออ วันหนึ่งถ้ามันจะต้องโคจ
มาเจอกันมาทำงานด้วยกันมองหน้ากันติดไหม มาแล้วค่ะตัวแม่ อ้าว
นี่เป็นอีกหนึ่งรายการแซ่บของไทยรัฐทีวีนะฮะเรากลับมาเจอกันพรุ่งนี้
หลังข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีจันทร์ถึงพระรหัสบดี มี ครับ
แขกรับเชิญที่แบบว่าในกระแสแต่ละวันแต่ละวันอะไรจะ
เกิดขึ้นบ้างตอนเย็นยังอยู่นะฮะข่าวใส่ไข่เขายังไม่
มาดำออกนะ ยังอยู่รายการนั้น เดี๋ยวไม่ใช่ ครับผม หลายรางวัลเหลือเกินรายการเหลือเกิน ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เรา
กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ
อ